ฟิตกว่าพักประชาธิปัตย์ไม่มีอีกแล้ว

อีกประมาณหกเดือนนะกว่าจะมีเลือกตั้ง

ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าไปใช่ไหม

ว่าที่ผู้สมัครสอกรครบห้าสิบเขต

ครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ
ท่านเป็นเลขาธิการพักต้อนรับนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

สกครบทั้งห้าสิบเขตเลย
มาสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับโดยมีแกนนำแล้วก็สสของพรรคนั้นมาให้กำลังใจคึกคักทีเดียวนะฮะจากนั้นก็เปิดตัวเลยครับนี่ฮะ
แล้วก็ย้ำว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงประเทศของเราให้ดีขึ้น
เพราะเราเป็นทีมเปลี่ยนอนาคตว่างั้นนะฮะ
เอาไปดูพักอื่นกันบ้างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ในฐานะพักพลังประชารัฐเนี่ยนะครับหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ก็พูดถึงความคืบหน้าที่พักเนี่ยจะส่งใครไหมผู้ว่ากอทมเนี่ย
ท่านบอกว่าเราคัดเลือกนะก็ได้ผู้ที่จะมาเป็นว่าที่ผู้สมัครนะครับ
จะให้ได้คนดีดังนั้นจะเป็นใครก็ได้ที่สามารถทำงานร่วมกับรัฐบาลได้
นี่เขาชูจุดยืนจุดแข็งเขาตรงนี้
ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกันส่วนพลังประชารัฐ
ต้องให้คณะกรรมการนะฮะตกผลึกก่อนว่าจะเอาใคร
พอถามว่าผู้ว่าหมูป่าใช่ไหมผู้ว่าหมูป่าใช่ไหม
จะลงในนามพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
ท่านก็บอกว่าก็ต้องไปถามผู้ว่าหมูป่าว่าจะตัดสินใจยังไง
ส่วนยังมีชื่อคนอื่นอีกไหมนะฮะ
ท่านพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเดี๋ยวกรรมการบริหารพรรค
เขาคิดกันเองแหละเปิดช้าหน่อยก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ลองฟังเสียงพลเอกประวิทย์หน่อยฮะ
แต่ไปถามผู้ว่าสงขลาก็ผมบอกแล้วนะว่าเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคสงขลาไทยครับ ถ้ารัฐบาลใครมาเป็นรัฐบาลก็ได้คนดีก็ทำได้นะ
อันนี้ท่านให้สัมภาษณ์ตอนเช้าพอบ่ายสองโมงครึ่ง
มีการประชุมที่พักพลังประชารัฐนะครับ
ประชุมเรื่องการส่งนี่แหละ
หาคนที่จะลงเลือกตั้งซ่อมแทนตำแหน่งที่ว่างลงสองเขต

ก็ต้องจับตามองว่าจะมีคำตอบเรื่องของตัวแทนพักหรือเปล่า
นะครับในเรื่องของผู้ว่ากรทมในคราวเดียวกันนี้เลยหรือเปล่า
ล่าสุดครับมีคำตอบจากท่านผู้ว่าหมูป่าออกมาแล้ว
ท่านนรงศักดิ์โอสธนากร
ก็แถลงข่าวเพื่อชี้แจงความชัดเจน
ถึงเหตุผลที่ไม่สามารถลงสมัครผู้ว่ากอทมได้
ซึ่งการแถลงข่าวนี้ขอใช้โอกาสนี้ตอบคำถามสื่อมวลชนที่ติดต่อ
แล้วก็สักถามมาเป็นจำนวนมากต่อกระแสข่าว
ที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ท่านบอกว่าท่านจริงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ

ด้านการท่องเที่ยวคุณภาพชีวิตให้ดีที่สุด
การดำรงตำแหน่งเป็นพ่อเมืองปฐุม
ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาท่านก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่
ทำงานให้เป็นรูปธรรมเพื่อคนปฐุมธานี
ขณะที่การจะไปลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
ก็ลงไม่ได้เนื่องจากท่านไม่มีคุณสมบัติตามกฎหมาย
จึงขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาครับ

วันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติเป็นไปไม่ได้
ขอบคุณพี่น้องหลายคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่พยายามจะทาบทาม
พยายามจะชวนหรือพยายามจะให้เกียรติเรา
ถ้าบอกว่าผมมาอยู่ปฐุมแค่สองเดือน
แล้วผมเลือกไปทำงานที่อื่น
ผมจะตอบพี่น้องประชาชนชาวปฐุมธานีได้อย่างไร
ว่าผมไม่รักคนปฐุมแล้วหรือ